รับทราบ

สังฆทานได้ถ้าคุณตื่นสักประมาณสิบโมง

เป็นอาหารเช้า choco shake ข้าวโพด ค่ะ
เคลือบช็อกโกแลตขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม

ของน้าช็อกโก้ป๊อป

ก็ถือไปกินอาโกโก้ได้หมด ได้ได้ กิน
ที่คาราโอเกะได้ไหม พี่เบิร์ดของพี่เบิร์ดอะไรอะของผม
คอนเฟกฮะ เป็นแผ่นข้าวโพดอบกรอบนะฮะ อย่างเด็ก แต่มันสงสัย
อย่างนี้ควรจะรู้ว่า มันถูกใช่ไหมล่ะนี่ทานกับ ใช่
นมรสชาติไหนตามความชอบได้เลย ได้หมด ได้ครับผม ขอบคุณพระอาจารย์ทั้งสามท่านด้วย อันนี้น่าจะเข้าทางจิฟฟรีแล้วล่ะสำหรับคำถามข้อนี้ อันนี้ถูกมาก
มั่นใจเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ทานมาหมดแล้ว

เอาล่ะงั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่จิฟฟี่เลือกเลย

ราคาตั้งต้นอยู่ที่

และพี่เป๊กจะเฉลยช็อกโกป๊อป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

และราคาอยู่ที่ แพงกว่า แพง เยี่ยมมากเยี่ยมมาก แปดสิบเอ็ด คอนเฟกเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดเก่งมากเลย ผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จิฟฟรีสะสมไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ

ใสๆอย่างนี้ดื่มนมบำรุงผิวพรรณ ถูกต้อง

ของน้ากลิ่นสตรอเบอรี่

เป็นนมรสโกโก้ฮะ สี่ร้อย
มิลลิลิตรเหมือนกันแต่ว่าถูกกว่า

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะจิฟฟรี
นมจากฟาร์มโชคชัยทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ดื่มนม แต่หนูชอบช็อกโกแลตอะ

จะถูกสุดไหมอยากรู้ตรงนี้

พอเราคิดไปมันให้มันยากมันก็จะยากไปเอง

เอาล่ะเลือกนมรสโกโก้นะครับ

เป๊กจะเฉลยที่นมรสโกโก้ที่จิฟฟี่เลือก
เอาล่ะเป็นราคาตั้งต้นนะคะ

นมรสโกโก้จากฟาร์มโชคชัยราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท และพี่เป๊กจะเปิดที่นมรส เท่าไหร่ครับ
ต้องแพงกว่ายี่สิบสี่บาท และ ราคาอยู่ที่ ขอให้แพง กว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า แพงกว่าห้าสิบเอาแล้วเอาแล้ว ยี่สิบสี่จุด ห้าสิบ และสุดท้ายนมรสหวานจะต้องแพงกว่ายี่สิบ

เป็นระบายสีเพราะนี่คือสีตรา ตรา ม้า อันนี้เป็นปากกาสีน้ำสิบสองสีสองหัว สีตา ม้า
นี่คือดินสอไม้สิบสองสีและนั่นคือสีน้ำแบบก้อนสิบสองสี
ผลิตภัณฑ์จากตราม้าเป็นคำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
จิฟฟี่คะของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
โอเค
ระหว่างปากกาดินสอสีน้ำแบบก้อน ลองดูลองดู

คืออันเนี้ยมันเป็นสีเมจิก ใช่ คือมันเป็นน้ำ สองหัวด้วย

เพราะฉะนั้นหนูว่าสีไม้มันน่าจะประหยัดกว่า

ปากกาสีน้ำสิบสองสีสองหัว

อันนี้อยู่ที่

จิฟฟี่เลือกดินสอสี่ไม้สิบสองสี

และตัวชี้วัดอยู่ที่สีน้ำแบบก้อนสิบสองสีนี้ค่ะ
จิฟฟี่ต้องแพงกว่าหกสิบบาท

แบบก้อนอยู่ที่

จิฟฟี่
สีน้ำแบบก้อนเป็นสีที่ราคาถูกที่สุด
ความรู้สึกเป็นไงไหนเล่าให้พี่เป๊กฟัง
ไม่น่าโลภเท่าไหร่เสียดายเงิน

ก็ไม่เป็นไรค่ะก็สนุกดีเหมือนมาเล่นเกม

พี่ติก็มาเป็นแบบว่าผู้ช่วยวัยใส

ฟี่คะขอให้ไปรีวิวให้สนุกนะคะ

น้องจิฟฟี่ตอบคำถามผิดในข้อที่หกเงิน
บาทหายวับไปกับตาแต่ไม่เป็นไร
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ต่อคิวรออยู่แล้ว
พักสักครู่เฮ้ยพักสักครู่เดียว